สุดสัปดาห์นี้ครับ สี่ ห้า หก นะครับโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้เนี่ย
แฟนแฟนหลายคนก็ออกเดินทางกันไปแล้วด้วยนะครับซึ่งไปดูความพร้อม
ก่อนการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกครับ
ในสุดสัปดาห์นี้ที่จังหวัดบุรีรำมาร์คมาเกสนักบิดชาวสเปนจากทีม
ทันทีมาเกสก็บอกนะครับว่าเขาตื่นเต้นที่ได้มาแข่งขันที่ไทยอีกครั้งหนึ่ง
แต่เป้าหมายของเขาก็คือการขึ้นโพเดียมให้ได้ในทุกสนามครับ
เชื่อว่าปีนี้จะเป็นเรสที่เข้มข้นจนถึงโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง
ก็หวังจะขึ้นโพเดียมที่จังหวัดบุรีรำ
หลังจากปีที่แล้วได้ที่สองในรอบคัดเลือก
แต่การแข่งขันจริงเนี่ยจบที่สี่
จะเริ่มโปรแกรมการซ้อมวันนี้ก่อนเข้าสู่รอบจัดอันดับวันพรุ่งนี้
และแข่งรอบชิงในวันอาทิตย์ที่หกตุลาคมนี้ครับ